สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้คาดการณ์สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราไปนะครับ
ว่าวันนี้หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเจอฝนตกฝนกระหน่ำ
แน่นอนครับวันนี้ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็มีสายฝนโปรยปลายลงมาขณะนี้ก็ยังตกอยู่เลยนะครับ
มาตรวจสอบกันหน่อยขณะนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สภาพอากาศตอนนี้ความชื้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้าหากมองไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับก็พบว่าตอนนี้ลมค่อนข้างสงบนะครับ
ไม่แรงเหมือนช่วงเย็นที่ผ่านมาเมฆบนท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
ทัศนวิสัยในการมองเห็นตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ
การว่าอุณหภูมิในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต
โอกาสเกิดฝนยังคงเยอะอยู่นะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่
ซึ่งโอกาสเกิดฝนในวันพรุ่งนี้นั้นคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาจะเยอะกว่าวันนี้ด้วยนะครับ
มาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับจะพบว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
กลุ่มฝนมีการเคลื่อนที่เข้าปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็หลายพื้นที่ที่อยู่รอบเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว
กลุ่มฝนที่ตกหนักผ่านไปแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ยังคงมีปล่อยต่อเนื่องนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ
ส่วนในบริเวณจังหวัดเชียงรายตอนนี้ฝนยังไม่มีนะครับ
แต่ว่าคาดการณ์ว่าในช่วงประมาณห้าทุ่มต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งครับ
มีโอกาสที่จะมีกลุ่มฝนเข้ามาก่อตัวในบริเวณดังกล่าว
ช่วง๕ทุ่มถึงเที่ยงคืนน่าจับตานะครับ
เพราะว่ามีโอกาสเจอฝนตกหนักในพื้นที่
ส่วนตรงนี้นะครับเป็นสถานการณ์ฝนพื้นที่ภาคใต้ครับ
ส่วนใหญ่ฝนนั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ตอนกลางครับตกหนักตกเยอะเลยทีเดียว
รวมไปถึงจุดอื่นหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเฝ้าระวังนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์คลื่นนั้นก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ฝนนะครับในวันพรุ่งนี้ สิบสอง ชั่วโมง
ปริมาณน้ำฝนสะสมส่วนใหญ่ครับไปเทในบริเวณพื้นที่
ตอนกลางของประเทศไทยนะครับจะสังเกตว่ามีสีฟ้าวงใหญ่ทีเดียว
และถ้าหากคำนวณต่อไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปริมาณน้ำฝนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนล่างนะครับ
นั่นก็หมายความว่าตอนบนที่จังหวัดเชียงราย
ปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ

ทีนี้ปัจจัยสำคัญที่น่าจับตามองก็คือการก่อตัวของร่องฝนนั่นเอง
ขณะนี้เองมีการก่อตัวของแนวฝนสองแนวหลักด้วยกันที่จะส่งผลต่อเมืองไทยของเรา
แนวแรกก็คือบริเวณทางตอนบนนะครับ
ส่วนอีกแนวหนึ่งก็คือบริเวณทางตอนกลาง
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับแนวฝนทางตอนบนกับตอนกลางจะมารวมกันนะครับ
ถ้าหากเราดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตั้งแต่วันนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
สังเกตว่าสีชมพูคือแนวร่องฝนนะครับ
จะมีการพาดผ่านกลางประเทศเลยนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยมีโอกาสเจอฝนตกหนักตกชุก
และที่สำคัญครับอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ดังนั้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ก็ต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
มาดูที่เชียงรายกันหน่อยนะครับจากการตรวจสอบและการคาดการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าความชื้นสัมผัสอยู่ที่ร้อยละหกสิบนะครับ
ในขณะที่เรื่องกระแสลมตอนนี้เนี่ยนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
มองมันไปบนท้องฟ้านะครับมีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ
และที่สำคัญครับกระแสลมตอนนี้ก็ทำให้ลักษณะต่างเนี่ยนะครับ
ศนวิสัยต่างไม่เป็นอุปสรรคมากนัก
ทัศนวิสัยในการมองเห็น สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ องศาเซลเซียตในวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนโอกาสการเกิดฝนนั้น ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับพื้นที่กรุงเทพแล้วอาจจะน้อยกว่านะครับ

อีกหนึ่งพื้นที่ที่เฝ้าติดตามอย่าง หนักหน่วงนะครับ
สำหรับการกู้ชีพสำหรับการเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่
เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนยังคงมีการก่อตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือภาพรวมฝน สิบสอง ชั่วโมง
สังเกตว่าส่วนใหญ่ไปก่อตัวแถวบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
แล้วก็คลื่นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูคลื่นสีม่วงวันนี้ตอนนี้อาจจะดูแผ่วลงไป
ถอยห่างออกจากบริเวณชายฝั่งออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะค่อยกลับเข้ามา

แล้วก็มีวันสองวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
มีบางพื้นที่อาจจะต้องเจอคลื่นแรงด้วย
ดังนั้นจะออกเดินเรือต้องตรวจสอบสถานการณ์คลื่นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ส่วนสภาพอากาศที่จังหวัดภูเก็ตนะครับคาดการณ์ว่าความชื้น
ในขณะที่ความระลม เก้าจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ท้องฟ้ามีเมฆมากนะครับแล้วก็ถ้าหากเราคาดการณ์แล้ว
ทัศนวิสัยในการมองเห็นอาจจะไม่ดีมากนักนะครับ
กิโลเมตรเท่านั้นอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด องศานะครับ
ส่วนโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่
นั่นก็หมายความว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคอีกหนึ่ง
อย่างที่จะต้องเตรียมรับมือนะครับ
เพราะว่าทั้งทัศนวิสัยทั้งคลื่นทั้งฝน
ถือว่าเป็นสภาพอากาศที่ไม่เอื้อต่อการท่องเที่ยว
เอื้อต่อการทำกิจกรรมกลางแจ้งเลยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันในระยะนี้

จากดูแลรักษาสุขภาพแล้วการใช้ชีวิตถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวนะครับ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ